เหตุคดีสะเทือนขวัญอุกอาจที่เกิดขึ้นนะครับ
นายกวินวัยยี่สิบสามปีผู้ต้องหายิงคนเสียชีวิตไปสองศพ

หลบหนีไปที่ระนองอย่างที่เราไล่มาตั้งแต่ช่วงหนึ่งทุ่ม
ล่าสุดถูกส่งตัวมาสอบปากคำดำเนินคดีอยู่ที่สอนอพหลโยธินท้องที่เกิดเหตุ
ยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อเสียชีวิต

ล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามจากผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดเข้ามานะครับ

คุณผู้ชมคะภายหลังกว่าสี่สิบนาที
ที่เจ้าที่ตำรวจใช้เวลาในการสอบปากคำนายกวินผู้ต้องหาตามหมายจับนะคะ
ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาค่ะ
รวมทั้งฝากขอโทษไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสองราย

เป็นเพราะว่าปัญหาส่วนตัวค่ะ
บรรยากาศที่สอนอพหนโยธินนะคะท่ามกลางสื่อมวล
ชนที่ปักหลักมารอทำข่าวอย่างต่อเนื่องนะคะมีเจ้าหน้าที่ชุดตำรวจฮนุมานกองปราบจำนวนหกนาย
ตัวผู้ต้องหามาถึงสนพหลโยธินตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะเพื่อที่จะเข้าไปสอบปากคำในห้องประชุมชั้นหนึ่ง
สนพหนโยธินโดยในวันนี้นะคะมีการสอบปากคำ
โดยท่านพลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรองทั้ง
มีในส่วนของพลตำรวจตรีอัศวยุทธ์นะคะ

ซึ่งใช้เวลาในการสอบปากคำนานกว่าสี่สิบนาที
ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีจนถึง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ
โดยภายหลังจากการที่สอบปากคำแล้วเสร็จนะคะ
ทางด้านของพลตำรวจตรีจีรพัฒน์
ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนพร้อมแถลงข่าวการจับกลุ่มนะคะ
โดยระบุว่าผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหา
ความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะ

ส่วนมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุนะคะ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าเกิดจากบันดาลโทษะ
เนื่องจากว่าไปซื้อเบียร์ที่ร้านสะดวกซื้อ
เกิดมีปากเสียงกับพนักงานเพราะทำเบียร์แตก
จากนั้นก็มีการก่อเหตุบุกยิงพนักงาน
โดยใช้อาวุธปืนพกจำนวนหกนัด
จ่อยิงนายวิทย์จนเสียชีวิตคาที่
ส่วนสาเหตุที่เดินทางไปก่อเหตุที่โรงพยาบาลสนามนะคะ
จากผู้ต้องหาเองมีปัญหาและก็เข้าใจ
ว่าจุดดังกล่าวนั้นเป็นสถานในการรักษาผู้ป่วย
ที่มีการติดสารเสพติดกระทั่งก่อเหตุ
ยิงผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนามขึ้นค่ะ
นอกจากนี้นะคะผู้ต้องหายังให้การ
ด้วยสภาวะที่มีความเครียดจากปัญหาส่วนตัว
ปัญหาครอบครัวแล้วก็มีปัญหากับผู้ที่เสพยาเสพติด

นอกจากนี้ค่ะผู้ต้องหาเองยังฝากจากถึงสื่อมวลชนนะคะ
ไปถึงครอบครัวของผู้เสียหายบอกว่า
อยากขอโทษพ่อแม่ญาติพี่น้อง
และครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งหมดค่ะ
การลงมือก่อเหตุครั้งนี้ทางด้านของ

ผู้ต้องหานั้นสารภาพก่อเหตุเพียงคนเดียว
ก่อนหลบหนีไปพื้นที่จังหวัดระนอง
ส่วนสาเหตุที่ผู้ต้องหามอบตัวนั้นนะคะ
เนื่องจากยุทธวิธีการปิดล้อมการกดดัน
ประกอบกับการติดต่อกับทางครอบครัวผู้เป็นแม่และก็พ่อ
จนกระทั่งยอมมอบตัวในที่สุด

เกี่ยวกับการแพร่เชื้อโควิดไนทีน
ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่ามีการดำเนินการตรวจสวอปแล้ว
เพื่อป้องกันก่อนจะควบคุมตัวมาที่สอนอพหนโยธิน
เพื่อดำเนินการสอบปากคำต่อไปค่ะ
ผู้หาให้การรับสภาพตลอดข้อเก่าหานะครับ
ในข้อหาตามหมายจับนะครับคือฆ่าคนตายโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะนะครับ
ก็ นี่ในส่วนของคำให้การของผู้ต้องหา
ก็คือเขามีเกิดบันดาลโทษะนะครับ
ในครั้งที่สองที่เข้าไปซื้อ
ซื้อซื้อเบียร์ในร้านเซเว่นครั้งครั้งที่สอง

ก็อาจจะมีปากเสียงอะไรกับแคทเชียร์

ก็กลับไปแล้วก็กลับมาก่อเหตุ
อยากจะขอโทษ
พ่อแม่ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตทั้งหมด

เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที

ยังคงให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อยู่ภายในห้องของห้องประชุม
ชั้นหนึ่งด้านในสพพหนโยธินนะคะ

เพื่อป้องกันความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ
ขณะที่รถแล้วก็ปืนของผู้ต้องหาเองนะคะที่เป็นของกลาง
ก็มีการยืนยันออกมาจากเจ้าหน้าที่ว่าเป็นของผู้ก่อเหตุเองนะคะ
นอกจากนี้ในวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนแล้วก็สอบสวนของ
สพประตูน้ำจุลาลงกรเดินทางเข้ามาสอบปากคำผู้ต้องหาอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะมีการควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในวันพรุ่งนี้เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไปโดยเริ่มต้นที่จุดแรกที่จุดเกิดเหตุ
ร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดในขณะนี้
ที่พื้นที่สนพหนโยธินค่ะ
คุณครับคุณสุรพันธ์ครับก็นั่นเท่ากับว่านายกวินเนี่ยจะถูกคุมตัวอยู่ที่นี่